ดูเหมือนมันจะเงียบไปอยู่สักช่วงนึงแล้วนะตอนนี้
กับสวยรถบรรทุกแม้ก่อนหน้านี้จะมีการสั่งย้าย
เขาบอกตำรวจทางหลวงได้กว่าสี่สิบนายไปนะคะ
แต่หลายคนก็ยังอยากจะให้เรื่องนี้มันไม่เงียบ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสวยรถบรรทุกเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้าง

เดี๋ยวต้องไปฟังการวิเคราะห์วิจารณ์นะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ขอบคุณครับคุณขวัญคุณก๊อฟและคุณน้ำแข็งครับ

แฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้ ถามกันมาเยอะ

คือเขาไม่อยากให้ เรื่องสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุก เงียบหายไป
เพราะดูทรงตอนนี้แล้วเนี่ย
ทำท่าว่า เรื่องหลักที่คนอยากรู้เนี่ยมันหายไป

เพราะว่าข่าวเรื่องนี้กำลังจะถูกเบี่ยงเบน

แต่เบี่ยงเบนไปทำในเรื่องที่
คนคิดว่ามันเป็นเรื่องเปลือกเรื่องกระพี้

ที่ผู้ประกอบการเขาประเมินว่า
เดือนหนึ่งเนี่ย ต้องไปจ่ายสวยสติ๊กเกอร์
รายละ สามพัน ห้าพัน หมื่นนี่ก็มี
เดือนนึงเนี่ย เป็นพันล้านหรือมากกว่านั้น

บางคนบอกว่าประมาณสองหมื่นล้าน
เขาอยากรู้ว่าไอ้เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้
มันมีเส้นทางเดินยังไง

ที่จ่ายเงินแล้วแลกสติ๊กเกอร์มา
แล้วได้เงินมาแล้วส่งไปถึงใคร

เงินเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ

อยู่ตรงที่ว่าจะสอบสวนหาหลักฐานมาได้หรือไม่ได้
จะนำไปสู่การดำเนินคดีได้หรือไม่ได้

ไปเที่ยวเวียงแหตรวจในระดับสถานีตำรวจทางหลวง
ไปดวดตรวจดงด่านชั่งน้ำหนัก

แล้วไม่ใช่เบี่ยงเบนโดยการลงโทษ
ผู้กำกับสถานีตำรวจทางหลวง
ที่ไม่อยู่รับหน้าตอนเจเลตำรวจไปกลุ่มสวดการทำงาน
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเปลือก

เป็นข่าวออกมาเนี่ยอย่างเช่น
วันนี้ก็มีข่าวว่าอะไรล่ะนี่
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

พร้อมกับรองภูมิกับไม่อยู่สถานีนี่ เลอะเทอะครับ เรื่องพวกนี้
มันเป็นเรื่องขี้หมูขี้หมา มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ที่คนอยากรู้
เรื่องใหญ่ที่คนอยากรู้ก็เรื่องที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่
เรื่องเม็ดเงินจำนวนมหาศาล ปีหนึ่งหมื่นสองหมื่นล้าน
ทำกันมากี่ปีแล้วล่ะ เงินไปอยู่ไหนอยู่กับใคร
ในระดับไหนคนอยากรู้ตรงนี้ แล้วเราก็รู้อะไรล่ะ
รู้แต่ว่า ผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ ได้สั่งให้ตั้งกรรมการสอบแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาในระบบราชการ มีอะไรขึ้นมาก็ตั้งกรรมการสอบ
ของตำรวจเนี่ย ก็ตั้ง เจรตำรวจแห่งชาติ
เป็นประธานกรรมการสอบ แล้วเป็นยังไง
ความคืบหน้าความเคลื่อนไหวเรื่องการสอบสวนนี้เงียบสนิทเลยครับ
เชิญใครไปสอบบ้างก็ไม่รู้ เชิญผู้ประกอบการคนไหนไปสอบบ้างก็ไม่รู้
เชิญตำรวจระดับไหนไปสอบบ้างไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นเงียบกริบ
ก็พอเข้าใจได้อยู่แล้วครับว่า ในระหว่างรายทางของการสอบเนี่ย
มันยังเปิดเผยไม่ได้ แต่ว่าแหมมันควรจะมีความเคลื่อนไหวมามั่ง
ว่าเชิญคนนั้นคนนี้ไปสอบนี่ไม่มี เงียบสนิท
อย่างน้อยมันก็ควรจะมีความเคลื่อนไหวอย่างที่ว่าอ๋อ
วันนี้เชิญคนนั้นมาสอบวันนี้คนนี้เข้าพบ
วันนี้ผู้ประกอบการเข้าพบ แล้วนี่ถ้าครบเวลา ตามกำหนด
กรอบเวลาที่วางไว้ และยังสอบไปไม่ถึงไหน
แล้วจะทำยังไงก็แน่นอนก็ต่อการ ต่อการสอบออกไปอีก
แล้วอย่างนี้มันจะไปคาดหวังอะไรได้ล่ะครับ คุณวิโรธ
ลักษณะอดีศรเนี่ย คุณเป็นคนจุดประเด็นนี้ขึ้นมา
กลายเป็นข่าวใหญ่โต คุณก็ต้องก่อติดติดตามให้จริงจังกว่านี้
อย่าเพิ่งไปทิ้งเรื่อง อย่าเพิ่งไปจับเรื่องหมูทงหมูถวนอะไรเนี่ย
ค้างโกดังโบกี้อยู่ท่าเรืออันนั้น อีกเรื่องหนึ่ง
ต้องมา โฟกัสก่อติด อยู่ตรงสวยสติ๊กเกอร์ก่อน
คุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ นี่ก็อีกคนหนึ่ง
ใกล้ชิด ผมเคยบอกว่าปปชล่ะ
ปรามทุจริตไม่ใช่เหรอ เบื้องต้นเนี่ย
ผมคิดว่าปปชต้องรู้ร้อนรู้หนาวมากกว่านี้
เรื่องนี้ เช่น ตั้งชุด
งานขึ้นมาไปแสวงหาข้อเท็จจริง
คู่ขนานไปกับฝ่ายตำรวจ
กฎหมายใหม่นี้เขาให้อำนาจปปชเพิ่มขึ้นตั้งเยอะแยะนะครับ
สามารถทำงานเชิงรุกเป็นคู่ขนานได้
แต่ว่าไม่มี ไม่มีความเคลื่อนไหว

เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ย
ปปช รับลูก มาลุยกันมากกว่านี้เยอะ
ตอนนั้นมันก็เลยส่งผลให้ รื้อรังแตน

มีคนเข้าคุกมีคนถูกไล่ออก

ทั้งที่ เม็ดเงินเนี่ย

แล้วขบวนการมันไม่ใหญ่เท่าตอนนี้ด้วยซ้ำ
ผู้ประกอบการรถบรรทุกก็เหมือนกัน
คุณต้องอย่ากลัวกลัวกล้ากล้า

งูมันก็แว้งกลับภายหลัง

นี่คุณพวกคุณลักษณะกลัวกลัวกล้ากล้ากลัวคำขู่
เพราะว่าตอนนี้มีคนออกมาขู่ว่าให้ระวังนะ
กฎหมายเรื่องการจ่ายเงินรับเงินสินบนเนี่ย
ไม่ได้ผิดเฉพาะคนจ่ายคนรับนะ คนจ่ายก็ผิดด้วย
เอ้า พอขู่เขาแบบนี้ผู้ประกอบการรถบรรทุก
ที่จะมาให้การเรื่องจ่ายเงินเนี่ยเขาก็กลัวสิครับ
เผลอคนรับรอดคนจ่ายติดคุก
ฉะนั้น ทำยังไงได้ไหมครับ
ที่จะเป็นคล้ายๆกับนิรโทษกรรม หรือกันไว้เป็นพยาน
ให้ผู้ประกอบการที่เขาจ่ายเงินเนี่ย
เขามาให้การอย่างตรงไปตรงมา ว่าเขาจ่ายอยู่เดือนละเท่าไหร่
เขามีรถกี่คัน เขาจ่ายมาเท่าไหร่แล้ว

ผู้ประกอบการ เขาก็กล้าที่จะมาให้การ

แต่ถ้าขู่กันว่าระวังนะ

ติดคุกได้ อ้าว
เขาก็ต้องกลัว แล้วสุดท้ายมันก็ลงเอยว่า
ไม่มีพยานหลักฐาน

ที่รับกรรมก็คือตำรวจชั้นผู้น้อย
นี่คือปัญหาทุจริตในสังคมไทยครับ
บ้านเราเนี่ยมันมีสวยอีกเยอะ
นอกจากสวยรถบรรทุกสวยนั่นสวยนี่
ส่วยก็คือการจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่แลกกับการกระทำความผิดได้โดยอย่าให้เจ้าหน้าที่มายุ่ง
มันเกิดความเสียหายด้วยกันมาทั้งนั้น
โดยเฉพาะสวยรถบรรทุกเนี่ย ผมบอกแล้วว่าปีหนึ่งเนี่ย
สำนักงบประมาณต้องจัดเงินให้กรมทางหลวงปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน
เอาไปไหนครับ เอาไปซ่อมถนนที่ไอ้รถบรรทุกทั้งหลายเนี่ย
มันขยมจนพังวินาศสันติโลไปหมดเนี่ย
ปีนึงไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แล้วพอถนนพัง
คนขับรถขาจรขับไปดีๆไม่รู้ว่าถนนพัง
ก็เกิดอุบัติเหตุ มีคนตายมีคนเจ็บมีคนนอนติดเตียงพิการ
เพราะเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุก็เยอะ ทำไมจึงมองไม่เห็นความสำคัญ
ทำไมจึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้ เดินหน้ากันมาได้จนถึงวันนี้
แปลกจริงๆ เอาละก็พยายามติดตามกันแค่นี้
เดี๋ยวจะคอยดูกันต่อครับว่า หลังจากนี้จะมีอะไรเคลื่อนไหว
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ